ใช่ค่ะวันนี้มีหลากหลายประเด็นต้องติดตามกันห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ

ตัวแม่ของวงการพี่บุ๋มปนัดดานะคะ
บอกเลยว่าฉันจะไม่สดเกาเหลานะคะ

ว่าจะเป็นพิธีกรหรือผู้กำกับชื่อดัง
เอาล่ะเป็นว่าเดี๋ยวมาฟังเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
ก็ได้ฉายาเกาเหลาไปแล้วจะไม่สดแล้วเหรอ

มันมีกรณีดราม่ากิ๋วแม่ปานค่ะ
ระหว่างสาวบุ๋มปนัดดาและพจน์อานนท์
ที่ฝ่ายหลังเนี่ยเอ่ยอ้างรูปแล้วก็ชื่อของสาวบุ๋ม
ในรายการหนึ่งจนพี่บุ๋มไม่พอใจค่ะ
แล้วก็มีการโต้กันไปมาพักใหญ่
ไม่นานมานี้พจน์อานนท์เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
เขาไม่ได้พูดเหน็บสาวบุ๋มแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งก็ทำให้พี่บุ๋มไม่พอใจหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก
จนต้องโพสต์ในไอจีเดือดอีกครั้งค่ะ
แต่ว่าล่าสุดสื่อมวลชนได้สัมภาษณ์
นักแสดงรุ่นใหญ่สัมภาษณ์พี่บุ๋มนี่แหละ
เจ้าตัวก็ประกาศชัดเลยว่าขอจบเรื่องนี้
เพราะไม่อยากมีปัญหากับคนไม่รู้เรื่องค่ะ
พี่ขอจบดีกว่าเพราะว่าพี่เขาเล่นพูดว่า
ไปดูย้อนดูได้เลยนะว่าเหน็บแนมตอนไหนอะไรยังไง
คือถ้าพูดขนาดนั้นเนี่ยแสดงว่าเขาจำไม่ได้อะ
แล้วเราจะไปทะเลาะกับคนที่จำไม่ได้เพื่ออะไรอะ
เขาคงเขาคงพูดจนแบบจินจนจะชินอะ
เขาคงพูดแบบเรื่องอย่างนั้นด่าคนนี้จนชิน

เจอหน้ากันก็ยังสวัสดีกันเหมือนเดิม
ถ้าพี่วุฒิติดต่อมาเล่นหนังไปค่ะพี่
ถ้ากล้าเจอหนูก็กล้าไป

ถ้ากล้าเจอหนูก็กล้าไปนะคะ
ส่วนประเด็นที่เธอเป็นหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมา

ข่าวโจรฆ่าปัดคอบัณฑิตหนุ่มนะครับ

เป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมรุนแรงและ
เธอเองอยากจะเป็นกระบอกเสียง
ให้มีมาตรการการลงโทษที่มันเด็ดขาดกว่านี้หน่อย
เพื่อให้ประชาชนได้อุ่นใจในการใช้ชีวิตค่ะ
ว่าจะไม่มีคนแบบนี้มาอยู่ในสังคมร่วมกับเราอีกค่ะ

มันก็คงจี๊ดกันหลายต่อหลายคนนะคะ
เลยรู้สึกว่ามันเป็นสังคมอะไรอะ
ทำไมถึงมีถึงมีรอยยิ้มกันได้

ก็คือฉันกลัวกับการที่ฉันแค่เดินไปซื้อของปากซอย
จู่แกก็เอามือถือฉันไปแล้วฆ่าฉันตาย

ถ้าเกิดต้องให้ไปชนกับใครบุ๋มยินดี

เพื่อเธอเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว
เวลามีประเด็นอะไรต่างรุนแรงทางสังคม
ก็มักจะออกโรงมาแบบชี้แจง
แล้วก็ต้องการที่จะหาข้อสรุปให้ได้

อย่างที่พี่บุ๋มว่าเดินอยู่ปากซอย

ไงอย่าให้มีคนแบบนี้ในสังคม